เรื่องนี้ที่คนเขาแชร์คลิปกันคุณผู้ชมนี่ข้างหลังคือคุณยายเทียมครับ
สุดรันทศจริงคนแถวห้าแยกปากเกร็ดเนี่ยจะเห็นเห็นคุณยายเดินแล้วหิ้วของพลุงพลังเลย
ก็มีคนเห็นบ่อยเข้าจนไปถามยาย
ทำไมยายมาเดินอยู่แถวนี้ทำไมมาเร่ร่อนแบบนี้

ฮะ
ยายจะไปที่ไหนต่ออะ จะไป แถว เซเว่นตรงโลตัสตรงปั๊มน้ำมันใกล้ๆโซโหคนละฝั่งกับโซโห

ครับ ขึ้นลำบากกับลง
ที่ให้เลมาอย่ากินเรียบร้อย ไม่มีเหลือ ครับ
มันไม่มีเหลือ
เห็นใจจริงฮะ คุณยายก็อายุมากแล้วนะยายเทียม
ใจทองหล่อครับ ก็เป็นคนเร่ร่อนนี่แหละฮะที่โดนโกงจนหมดตัว
แต่โดนโกงจากอะไรบ้างเดี๋ยวเล่าให้ฟังแต่ยายเทียมใจเนี่ยก็จะไปหลับนอน
ตามปั๊มน้ำมันนะในพื้นที่จังหวัดนทบุรีมี
นามเหนือครับ ทีมข่าวต้องลงพื้นที่แล้วฮะจะไปตามหาตามหายายเทียมอยู่
ยายเทียมอยู่ไหนไปเจออยู่ในปั๊มน้ำมันใกล้ห้าแยกปากเกร็ด
จุดที่คุณยายนอนเนี่ยคุณผู้ชมเป็นเก้าอี้ตัวยาว
ห้องน้ำนี่นะตรงนี้นะมีกระสอบใส่ของวางอยู่ใต้เก้าอี้ด้วยนั่นน่ะ
กระสอบสีจางๆหน่อยสีซีดๆหน่อยแต่ไม่พบยายเทียม
เนื่องจากว่ายายเนี่ยจะกลับไปช่วงค่ำครับ
ไปคุยกับเจ้าของร้านอาหารในปั๊มชื่อพี่ปานสิน
ก็บอกว่าผมมาเปิดร้านที่นี่มาห้าเดือนแล้วนะ
เห็นยายเทียมมานอนประจำก็จะเอาข้าวเอาน้ำให้ยายกินอยู่บ่อย
ยายเขาล้างจานด้วยนะเวลากินเสร็จปุ๊บล้างจาน
เอามาคืนพี่ปานสินครับ แล้วยายไม่เคยทำให้ใครเดือดร้อน ค่ะ
แต่ก็จะมีบางครั้งที่เหมือนยายเทียมแกจะพูดไปเรื่อย
เรื่องต้นถามไปถามมาทราบว่ายายเทียมเป็นชาวพระนคร
ศรีอยุธยาครับ ไปโดนโกงจนหมดตัว โอ้โห
โอ้โหแล้วจนอายุมากก็กลายเป็นคนไม่มีที่อยู่ก็

ชื่อพี่ชิติพัฒน์เขาเล่าให้ฟังว่า
เห็นยายเทียมเนี่ยนั่งอยู่สาราหน้าวัดสนามเหนือก็เลยเข้าไปคุยกับยาย
ยายบอกยายเคยมีคอนโดนะอยู่แถวปากเกร็ด

แล้วก็โดนโกงจนหมดตัวเลยเดินออกไปเรื่อยแบบนี้

พอไปเจอตัวยายเทียมครับเอาล่ะทีมข่าวได้เจอยายเทียมแล้ว
ก่อนจะเกษียณออกมาก่อนกำหนดเมื่อปี สี่เจ็ด ครับ สองห้า
ยายแกซื้อคอนโดไว้สองที่ที่ปากเกร็ดกับรังสิต
ทีนี้เรื่องของเรื่องคือมีผู้หญิงคนหนึ่งมาตีสนิทยาย
บอกให้ยายขายตรงสินค้าแบรนด์ดังเลยนะ แล้วขอยืมเงินไปสองแสนอะ
ขอยืมยายไปสองแสนจะไปเปิดร้านอาหารและรับปากด้วย
เดี๋ยวจะดูแลยายเองด้วยความเชื่อใจยายก็เลยให้เงินไปครับ
ต่อมาโดนยืมไปอีก สามถึงสี่ แสนทีนี้ยายไม่มีให้แล้ว
เขามีการไปปลอมปลอมลายเซ็นคุณยายไปเบิกเงิน
จากกรมธรรม์ประกันชีวิต หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทครับ

ไม่กี่เดือนต่อมา หายตัวไปเลยครับผู้หญิงคนนั้นหายตัวไป
อย่างนี้ยายก็หมดตัว หมดตัวเลยฮะ
ตอนแรกเนี่ยยายก็อยู่บ้านเพื่อนเพราะไม่มีครอบครัว
แต่เกรงใจครับจะไปอยู่นานก็โอ้โห
ไม่อยากไปเดือดร้อนเขาก็เลยออกมาอยู่ข้างนอก

ทำไมยายไม่ไปอยู่บ้านญาติอะคะ
คือยายแกก็เป็นคนเกรงใจติดเกรงใจคนอื่นไง
เกรงใจญาติด้วยไม่อยากไปรบกวนญาติ
ทุกวันนี้หลานแล้วก็เพื่อนให้เงินมาใช้จ่ายอยู่เรื่อยนะฮะ
บางวันก็มีคนซื้อข้าวให้บางคนบางวันเนี่ยก็มีคนให้เงินมา

ส่วนที่ออกไปเดินตามถนนก็เพื่อไปนั่งเล่นเรื่อยเท่านั้นเองครับ

เพื่อนหรือว่าเป็นอะไรครับยาย ไม่เคยเป็นเพื่อนค่ะ
มีหน่วยงานไหนเข้าไปช่วยเหลือแล้วก็จะพาคุณยายเทียมไปอยู่ในสถานที่เหมาะสมแต่

ยายแกปฏิเสธครับเหมือนยายแกจะชอบกัน
ไปตรงนู้นทีไปตรงนี้ที

ยายจะออกไปไหนมาไหนก็ออกไปไม่ได้
ยายก็เลยกังวลเออ
แต่ว่าอันนี้คือเรื่องของการดูแลของเรื่องสภาพจิต
คือท่านช็อกหนักมากนะ

กับการสูญเสียกับการที่ไม่มีบ้านถูกโกงจนหมดตัว
แต่ก็อีกนั่นแหละถ้าคุณยายไม่
ไม่ยอมไปรักษาไม่ยอมไปอยู่จะทำยังไง

ว่าพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ไปเกลี้ยกล่อมได้ ลองดูครับลองดูอืม